ต้องเตรียมรับมือกับภัยทางธรรมชาติ

และความแปรปวนนี้เองนอกจากจะส่งผลต่อเมืองในของเราแล้ว
ยังทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินหลายจุดทั่วทุกมุมโลก

เริ่มต้นที่นี่ครับที่ออสเตรเลียครับ
คุณผู้ชมครับประชาชนกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนในรัฐเซาท์ออสเตรเลีย
ทางตอนใต้ของออสเตรเลียตอนนี้ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
หลังจากพายุฝนฟ้ากระนองพัดกระหน่ำด้วยความเร็วลมสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชคแรงส่งผลกระทบต่อการจราจรนะครับ
เนื่องจากสัญญาณไฟตามแยกถนนเนี่ยนะครับดับหมด ต้องใช้เจ้าหน้าที่ยืนโบกควบคุมสัญญาณแทนสัญญาณไฟจราจร
สาเหตุนั้นก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากฟ้าผ่าเครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้า
โดยจากการบันทึกเนี่ยนะครับพบว่าเกิดฟ้าผ่ากว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ครั้งในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น
มาใกล้บ้านเรากันหน่อยนะครับพายุไต้ฝุ่นเมกีที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางทิศตะวันออกของไต้หวันด้วยความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินของไต้หวันระบุนะครับว่า
มีรายงานผู้เสียชีวิต สี่ คนบาดเจ็บอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้เนี่ยนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นอีก แปด คนที่ได้รับบาดเจ็บหลังรถบัสนำเที่ยวถูกกระแสลมแรงพัดจนพลิกคว่ำ
มีประชาชนอีกกว่า ห้าพันสามร้อย คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ธุรกิจร้านค้าต้องปิดกิจการนะครับโรงเรียนทั่วไต้หวันหยุดทำการเรียนการสอนรถไฟหัวกระสุนสายเหนือและก็ใต้ต้องหยุด
ให้บริการชั่วคราว ประชาชนมากกว่า เก้าแสนห้าหมื่น คนไม่มีครัวไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะครับ รวมไปถึงเที่ยวบินกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ เที่ยวบินต้องถูกยกเลิก ส่วนที่จีนครับก็ได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้เช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะที่มณฑลฝูเจี้ยนเจอฤทธิ์ของพายุไต้ฝุ่นเมกีนะครับต้องทำการสั่งปิดโรงเรียนอพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนที่อาศัยใกล้ชายฝั่ง
มาดูกันที่เหตุการณ์ภูเขาไฟกันบ้างนะครับ เป็นภูเขาไฟที่มีชื่อว่าบารูจารีนะครับ เริ่มมีการปะทุขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ทำให้เท่าฐานและก็กลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสู่บนท้องฟ้าสูงกว่า สอง กิโลเมตร ขณะที่มีนักปีนเขาเกือบ สี่ร้อย คนกำลังเดินขึ้นเขาดังกล่าว
ทางการต้องอพยพผู้คนเป็นการด่วนนะครับ นอกจากนี้ยังได้ประกาศให้นักปีนเขาอยู่ห่างออกไปอย่างน้อย สาม กิโลเมตร
แล้วก็หยุดทำกิจกรรมปีนเขาเพื่อความปลอดภัย มาปิดท้ายกันเรื่องเกี่ยวกับภัยทางน้ำกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณชายหาดไลท์เฮาส์ในเมืองเบลลินา รัฐนิวเซาท์เวลส์หลังวัยรุ่นหนุ่มคนหนึ่งถูกฉลามกัดในช่วงเช้านะครับ
โดยชายหนุ่มคนนี้ถือว่าเคราะห์ดีนะครับที่มีสติมากนะครับสามารถที่จะพยุงตัวเองหลบหนีจากฉลาม
หลังจากที่เขาถูกกัดบริเวณสะโพกหลังจากขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับ
ถูกนำส่งโรงพยาบาล จากสถิติของสวนสัตว์ในนครซิดนีย์ระบุนะครับว่า
มีเหตุฉลามทำร้ายผู้คนบริเวณนอกชายฝั่งรัฐนิวซาเฟล
ถึง สิบสี่ รายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็เพิ่มขึ้นจากปี สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สาม รายเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นบนโลกของเราใบนี้
ยังคงต้องเกาะติดแล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ

เพื่อที่จะเป็นปัจจัยสำคัญในการลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ